ประเทศกูมีเนี่ยดูความเคลื่อนไหวภาคการเมืองก่อน
วันนี้เคลื่อนไหวกันหลายพักนะครับที่มีท่าทีต่างแล้วก็กิจกรรมต่างนะครับ
เริ่มต้นที่พักประชาธิปัตย์นะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
จัดประชันวิสัยทัศน์ผู้สมัครชิงตำแหน่งหัวหน้าพัก
ก็ใช้เวลา เก้าสิบ นาทีต่อ เก้า คำถามที่มาจากประชาชน
ก็มีบรรดากองเชียร์กับผู้ที่เป็นแขกรับเชิญ
ที่เป็นผู้บริหารของพักมาร่วมงานกัน
คึกคักก็คือบริเวณสนามย่า
แล้วก็ลานพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ
กองเชียร์ของผู้สมัครแต่ละฝ่าย
ก็มากันเต็มที่ฮะทั้งตีกลองยาว
ส่งเสียงเชียร์ผู้สมัครของตัวเองอย่างคลื้นเครง

ทุกคนก็จะมีเวลาตอบคำถามในคำถามเดียวกัน
ก็หลายคำถามแล้วก็แบ่งเป็นกี่นาทีกี่นาทีก็ว่ากันไป
คำถามที่เด็ดที่สุดของทั้งสามคนผู้สมัคร
ตำแหน่งหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็คือ
ทำไมพักประชาธิปัตย์ถึงไม่ได้คะแนนเสียงจากทางภาคอีสาน
เดี๋ยวไปฟังนะครับว่าแต่ละคนจะตอบว่าอย่างไร พี่น้องเขาต้องการให้
ผมออกนโยบายในสิ่งที่จับต้องได้ ไม่ใช่เป็นนามธรรม ซึ่งวันนี้ผมพูดกับพี่น้องชาวอีสานชัดเจนว่าพี่น้องมีปัญหาเรื่องหนี้ พี่น้องมีปัญหาเรื่องน้ำ พี่น้องมีปัญหาเรื่องที่ดินทำกิน และพี่น้องมีปัญหาเรื่องราคาสินค้าเกษตรตกต่ำผมบอกพี่น้องเรื่องนโยบายเหล่านี้ใจเย็นๆรอผม
เดี๋ยวผมมาเป็นหัวหน้าพักผมจัดการ
ประเด็นถัดมาเป็นเรื่องของการบริหารจัดการภายใน
ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าการทำงานเพื่อตอบสนองประชาชน
การเป็นผู้นำเดี่ยวไม่ประสบผลสำเร็จ
เราต้องเป็นทีมเวิร์คและผมขายวิธีการทำงานที่เป็นทีมเวิร์คตลอด
เพราะผมรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างผมอาจจะไม่รู้
เพื่อนผมอาจจะรู้มากกว่าจะได้มาช่วยกัน
และประเด็นที่สามผมมีสาขาพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่เยอะ
เราต้องกระจายอำนาจ ให้สาขาได้มีส่วนในการดูแลประชาชน
และสุดท้ายคือหัวใจที่พักไม่เคยพูดถึง
แต่ผมถือว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญนั่นคือ
เราต้องทำให้พรรคเราประชาธิปัตย์ต้องสัมผัสได้
จับต้องได้ พูดคุยได้ คิดเร็ว ทำเร็ว และทำ ทำ ทำ
และที่สำคัญที่สุดคือต้องกล้ากล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ
อย่างนี้อีสานเลือกเราแน่นอนครับ
ผมไม่ได้คิดว่าที่ผ่านมานโยบายประชาธิปัตย์ไม่ตอบโจทย์คนอีสาน

นโยบายประกันรายได้ก็ใช่เรียนฟรีก็ใช่อสมก็ใช่

และผมจะต่อยอดนโยบายเหล่านี้
ผมเคยแก้ปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งเป็นหนี้ที่เร่งด่วนที่สุด

แล้วก็มีแผนที่จะต่อยอดตรงนี้เช่นเดียวกัน
ผมมีแนวคิดที่จะทำเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่รวมทั้งเรื่องของที่ทำกิน
ทั้งหมดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเรามีนโยบายที่ตอบโจทย์คนอีสาน
ที่ผ่านมาปัญหาก็คือเราถูกขัดขวาง

ได้ ให้ไม่สามารถลงพื้นที่ได้
แล้วก็มีการบิดเบือนข้อมูลใส่เรา
ผมคิดว่า ผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ที่จะสร้างคะแนนเสียงในอีสานให้ได้
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องไม่ใช่คู่ขัดแย้งครับ
ต้องขออภัยด้วยที่ต้องกล่าวเช่นนี้
แต่ผมเดินไปในอีสานนี่ผมเดินได้ทุกจังหวัด
ประการที่สอง สามารถให้อีสานพ้นจากความยากจน
พ้นจากความด้อยกว่าในการที่เป็นภาคใหญ่ที่สุด

เพราะฉะนั้นจึงต้องวางแนวทางก็คือ สี่ เสาเศรษฐกิจ
ฐานการพัฒนาแล้วก็ขยายเศรษฐกิจของเขาออกไป
ให้กว้างมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านคน นี่คือโอกาสใหม่ๆนะครับ
ซึ่งมีรายละเอียดอยู่ใน เฟสของอลงกรพลบุตรนะครับ
ซึ่งตรงนั้นมีรายละเอียดหมดทั้งนโยบายมาตรการแนวทางทั้งหมด
และทุกจังหวัดขานรับที่ไปมาครับ
พร้อมสนับสนุนประชาธิปัตย์จาก สี่ คนในจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน
ผมเชื่อว่าเราเอาได้อย่างน้อย ยี่สิบ คนครับ
อันนี้เขาดีเบตชิงตำแหน่งหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์กันนะ

แต่ยังไม่ใช่หาเสียงเลือกตั้งอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แต่มันเป็นบรรยากาศที่เออก็มันดีนะ
ถ้าใครชื่นชอบบรรยากาศความคึกคักด้านการเมืองแบบนี้

ใช่เริ่มแล้วเริ่มมันจริงนะคะ
ทีนี้มาดูบรรยากาศของพักชาติไทยพัฒนาค่ะ
วันนี้จัดประชุมใหญ่เลือกคณะกรรมการบริหารพรรคนะคะ
เปิดตัวอดีตนักการเมืองดังจากพักอื่นที่มาร่วมพักด้วย

อดีตสสนครปฐมพรรคเพื่อไทย

รวมถึงนายประจักษ์แก้วกล้าหารอดีตรองหัวหน้าพักภูมิใจไทยและภรรยา
ที่ประชุมมีมติให้นางสาวกัญจนาลูกคนโตของคุณบรรหารศิลปอาชา

ขณะที่นายอนุชาเป็นรองหัวหน้าพักค่ะ
เลขาธิการพักคือนายประพัทธโพธสุทนนะคะ
คุณกาญจนาก็ให้ความมั่นใจว่าจะไม่ให้เสียทีที่เกิดเป็นลูกมังกรการเมือง
แม้ว่าพ่อจะจากไปแล้วแต่เลือดของบรรหารยังอยู่ในตัวค่ะ
ตนเองและนายวรวุฒิศิลปอาชาน้องชายมุ่งมั่นทำงาน
ให้อภัยไม่เคยโกรธใครและเป็นมิตรกับทุกคนนี่

ก็ตกลงเป็นคุณกัญจนานะฮะลูกสาวคนโตนั่งหัวหน้าพัก
ทีแรกมีข่าวว่าคุณวราวุฒิจะเป็นหัวหน้าพัก
แต่ว่าไม่ใช่เป็นคุณกัญชนานะครับ
ไปดูพักรวมพลังประชาชาติไทยนะครับ
วันนี้เป็นวันที่สองครับที่นายสุเทพเทือกสุบัน
ก่อตั้งพักพร้อมกับคณะกรรมการบริหารพัก
ก็ออกเดินเท้าคารวะแผ่นดิน
เพื่อเชิญชวนประชาชนให้มาสมัครเป็นสมาชิกพัก
วันนี้ไปตั้งแต่ซอยทองหล่อนะครับ

แล้วไปสิ้นสุดที่หอศิลปกรุงเทพ

บอกว่า น้องหลานสื่อมวลชนที่มาทำข่าว
ขอให้ถอดคำพูดของบรรดาผู้ที่มาเดินในวันนี้ของพักเนี่ย

เพราะตอนนี้มีผู้ไม่หวังดีไปยื่นร้องกรกตให้ตรวจสอบ
เพื่อจะเล่นงานพักรวมพลังประชาชาติไทยเยอะมาก
ทำผิดกฎหมายหาเสียงเลือกตั้ง

อันนี้เขาแค่มาหาสมาชิกพัก
แล้วคุณสุเทพเขาก็ย้ำกับทุกคนว่าเดินไปเนี่ย
ห้ามไปบอกว่าให้มาเลือกพักนี้พักนี้นะ
ไม่ต้องบอกนะว่าให้มาเลือกพักรวมพลังประชาชาติไทย
บอกแค่ว่าให้มาสมัครเป็นสมาชิกพัก

แต่มันก็เดินถือป้ายพักอะ

คุณเขียนมาสอนว่าว่าสมัครสมาชิกพักไหนไง
เดี๋ยวไปสมัครผิดพัก

เดี๋ยวจะมีประชุมใหญ่วันอาทิตย์นะครับ
ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้ตามรายงานข่าวนะครับ

ที่จะเลือกคณะกรรมการบริหารพักชุดใหม่เนี่ย
ตกลงพลตำรวจโทวิโรธเปล่าอิน

เดิมมีข่าวว่าจะเป็นคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์
แต่คุณหญิงสุดารัฐจะไปนั่งตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์
และจะเป็นบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่ง
ที่จะเสนอชื่อชิงตำแหน่งนายรัฐมนตรีในการเลือกตั้ง
แล้วก็มีชื่อของนายชัดชาติสิทธิพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

จะชูเป็นจุดขายของพักเลยล่ะนะครับ
ทีนี้ก็มีคำถามว่าแล้วทำไมไม่ให้คุณหญิงสุดารัฐนั่งหัวหน้าพัก
มีรายงานข่าวว่านี่เป็นสิ่งที่พักเพื่อไทยต้องเตรียมแผนสำรองเอาไว้
เพราะถ้าคุณหญิงสุดารัฐที่เป็นความหวังณขณะนี้

แล้วพักเพื่อไทยถูกยุบพัก

ฟ้องคดีที่แกนนำไปแถลงข่าววิพากษ์วิจารณ์คอสชในวันนั้น
แล้วก็ผิดเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองหรือไม่เนี่ย
นัดฟังคำสั่งคดี ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
ถ้าคดียาวไปถึงการถูกยุบพักขึ้นมาจริง

ถ้าช่วงที่เขาสั่งยุบพักถ้านะ
ถ้าเกิดสั่งยุบพักขึ้นมาแล้วช่วงเวลานั้น
เป็นช่วงที่มันอยู่ในกำหนดที่ไม่ทันแล้ว
ในการเป็นสมาชิกพักใดสมาชิกหนึ่ง
ต้องมากกว่าเก้าสิบวันถึงจะลงสมัครสอสอได้